เดียวกับเรื่องของโชคลาภความโชคดีเรื่องนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ

วัดดังนะที่เวลาใครโชคดีสมหวังแล้วก็จะเอาพัดลมมา
ผ้ายันที่ว่านี้หลายคนเริ่มสายศรัทธา
เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าให้โชคให้ลาบมามากมาย
ที่วัดอุทุมพระรารามหรือวัดไผ่แขก
ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละค่ะ

มาร่วมทำพิธีถวายสังขทานและขอขมากรรมนะคะ
โดยจะมีการนำกล้วยน้ำว้าดิบหนึ่งหวี

เนื่องจากเชื่อว่าจะช่วยหนุนดวงชะตา
เสริมสิริมงคลให้ชีวิต
ทำธุรกิจรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมีโชคมีลาบ

ให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับรวมถึงเจ้ากรรมในเวรด้วย
พอทำพิธีเสร็จก็มาต่อแถวค่ะ

รอรับผ้ายันพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเมืองสุพรรณ
ซึ่งทางหลวงปู่ดุสิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไผ่แขก
ก็ได้ทำแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ที่มาทำบุญ
เพราะมีคนเคยบูชาไป
แล้วก็พบว่ากิจการค้าขายดิบดี

ก็เลยมาขอร้องให้ทางหลวงปู่ดุสิต

จัดขึ้นทานแล้วก็เอาไปแจกจ่ายนะคะบางส่วนก็เก็บเอาไว้ให้ชาวบ้านหรือผู้เลื่อมใสศรัทธามาทำบุญนะคะ
จะได้นำเงินนั้นไปสร้างสาราพ่อขุนช้างด้วย ใช่ เอาละได้ทำบุญกัน
และอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมบริเวณหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
จุดนี้ก็มีคนมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบมาเขย่าเซียมซีเพื่อขอพรกันอีกเหมือนกันหลายจุดนะที่วัดเนี้ย
ใหญ่ด้วยเนี่ย เออต้องออกแรงทั้งตัวดูสิมีขนาดย่อมนะขนาด
ใหญ่แล้วแต่เลือกตามอัธยาศัย นอกจากชาวบ้านมารับผ้ายันมาเสี่ยงเซียมซีแล้วนะคะ
ยังอันนี้ไม่ใช่จับฉลากปีใหม่นะคะ
แก้บนนะคะเขาต้องได้โชคมาเยอะมาก
ถึงได้ถวายขนาดนี้เนี่ยอย่างพี่คนนี้
คุณสกาวรัฐกิจภัยบูลพาณิชย์ค่ะ
เธอเป็นเจ้าของร้านกะเพราเป็ดที่วัดป่าเลไลวรวิหาร
ก็คงโชคดีแหละนำพัดลม

อย่างใหญ่มาแก้บนหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
เพราะว่าครั้งก่อนเธอโชคดี
แต่ว่าพัดลมใหญ่มากโชคก็น่าจะใหญ่ด้วย
มันเป็นประโยชน์จริงนะสำหรับพัดลมเนี่ย
เป็นประโยชน์เหมือนเราทำบุญแล้วเราก็ได้ทำทานไปในตัวด้วย ถูกต้องค่ะ